มาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าหลังกลางสัปดาห์นี้ไปภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็ภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาจุดโจมแล้วนะคะ
เอาล่ะพื้นที่อื่นเป็นอย่างไรติดตามได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดย
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อย่างที่ได้มีการเน้นย้ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศฝนฟ้าคะนองหลังจากวันนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตานะครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างทีเดียวที่จะเข้ามามีบทบาทวันสองวันนี้อาจจะต้องทนร้อนสักหน่อยสำหรับใครที่อยู่บริเวณกลางประเทศนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นความร้อนอบอ้าวนะครับโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปจะรู้สึกร้อน
ส่วนเรื่องของกลุ่มเมฆฝนนั้นส่วนใหญ่นั้นยังคงมีการก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ไม่เยอะมาก

ที่ผ่านมามาจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับฝนนั้นอย่าง
ที่บอกแล้วครับว่าไปอยู่แถวภาคใต้ซะส่วนใหญ่ตอนบนมีโอกาสตกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะดับร้อนได้ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น

นี้ก็คือลมจากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามาในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็ไปเขียวตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าลมนั้นไปออกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งลมที่หลังจากนี้จะมาก็คือลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ลมตรงนี้นะครับเป็นลมที่มาพร้อมกับความเย็นนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ค่อยมีการเข้ามาในเมืองใดของเราแล้วนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณผู้ชมครับสีเขียวเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
เป็นค่าที่เราตรวจสอบบริเวณที่มีกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ
ก็คือกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่จากข้างล่างขึ้นข้างบน
เป็นกระแสลมที่มีโอกาสจะทำให้เกิดการยกตัวของอากาศและทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณทางตอนล่างนะครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับกราฟิกนี้ก็เป็นการคำนวณพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นในบริเวณช่วงต้นกลางสัปดาห์นี้นะครับ
พื้นที่ตอนกลางกับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอีสานตอนล่างจะเจอก่อนนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกนะครับ
แต่หลังจากนั้นครับอากาศก็จะเย็นลงและตามด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งที่ติดกับประเทศพม่าแล้วก็ลาวนะครับ
มาถึงในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็จะต้องเตรียมรับมือต่อไปครับ
นี่คือเรื่องที่ต้องย้ำเตือนกันนะครับ
อยู่พื้นที่ดังกล่าวก็ติดตามการตรวจสอบ
แล้วก็การพยากรณากาศจากกรมบุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ